เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
สาเหตุต้นตอนเริ่มตั้งแต่วันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีเสียบริษัทขนส่งที่จังหวัดเพชรชบุรีคนหนึ่งชื่อว่าเสียประพันธ์
เขาไปเกิดมีเรื่องเขม่นกันกับกลุ่มวัยรุ่นวันที่สามมีนานะ
หลังจากนั้นก็ทะเลาวิวาสกันไปทะเลาะวิวาดกันมาก็แยกย้าย
วันที่สี่มีนาค่ะมีการโพสต์เฟซบุ๊กเย้ยกันไปเย้ยกันมาท้าทายกันนะคะ
ด่าทอกันผ่านเฟซบุ๊กจนกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมา
เขานัดเคลียร์ใจกันค่ะคุณผู้ชม
นัดเคลียร์ใจกันนะคะที่หน้าผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นแหละค่ะ
ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวกลุ่มวัยรุ่นคว้าปืนออกมา
จ่อยิงไปที่เสียประพันธ์ซึ่งตอนนั้นขี่รถเก๋งสปอร์ตมาเคลียร์ใจ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
แล้วจังหวะที่มีการเคลียร์กันเนี่ยนะปรากฏว่าเสียงดังเสียงปืนนะคะดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
แล้วเสียประพันธ์เนี่ยก็เลยขับรถเก๋งสปอร์ตออกมาจากกลุ่มวงล้อมนี่แหละค่ะ
ขับรถไปชนเข้าอีกกับรถสามคันแล้วรถตัวเองเนี่ยเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลอง
สุดท้ายเสียประพันธ์คนนี้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่ตำรวจในท้องที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คือในพื้นที่ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมกู้ภัยก็นำร่างของนายประพันธ์ก็คือ
คือนายประพันธ์ศรีเบนเจวันอายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของบริษัทขนส่งออกมาจากรถแล้วก็นำร่างเนี่ยขึ้นมา
มาตรวจสอบสภาพศพพบว่าเสียประพันธ์โดนยิงเข้าที่แก้มหนึ่งนัด
ตอนนั้นเนี่ยก็พยายามกันนะพยายามช่วยปั๊มหัวใจเพื่อที่จะยื้อชีวิต
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำรถของผู้ตายขึ้นมาจากรถแล้วก็ไปตรวจสอบ
พบปืนขนาดจุดสามแปดของผู้ตายหนึ่งกระบอก
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งปลอกแล้วก็หัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งหัวค่ะ
อกจากนี้ยังพบรถยนต์ตกลงไปในคลองอีกหนึ่งคัน
อันนี้รถของชาวบ้านที่เขาไม่เกี่ยวนะ
รวมถึงรถถูกชนอีกสองคันจอดอยู่ที่หน้าร้านผับดังกล่าวเนี่ยนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นพลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างแล้วก็ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนี
เบื้องต้นพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนที่ร่วมกันก่อเหตุที่ตอนนั้นล้อมรถผู้ตายอยู่เนี่ย
ภาพนี้นะคะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะคะมีผู้ต้องสงสัยบางคนติดต่อขอมอบตัวแล้วส่วนที่เหลือได้ให้ชุดสืบสวนสอบสวนตามหาเบาะแสแล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดก็น่าจะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะ ค่ะ เห็นค่อนข้างชัดนะคะเหตุการณ์นี้นะคะ